อีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมสำหรับโรคโควิด สิบเก้า ที่มันแพร่ระบาด
โอ้โหตอนนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงเลยนะคะ
ถามว่าเวลาโรงพยาบาลสนามจะไปตั้งใกล้บ้านท่านท่านรู้สึกยังไงฮะ

กลัวอะไรอีกกลัวอะไรอีกภาระค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเป็นใช่ไหมคะ
นี่แหละก็แบบนี้แหละแล้วจะอยู่กันยังไงอะ
เราจะปลอดภัยยังไงทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว
ใช่หลักที่ชาวบ้านกลัวคือหนึ่ง
เรื่องของการแพร่ระบาดในพื้นที่
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นภาระค่าใช้จ่ายรัฐบาลรักษาฟรีจริงไหม
ยังไงคุณอนุทินบอกชัดเจนนะคะว่ารักษาฟรีจริงแต่ว่ารัฐบาลก็ต้องฟรีจริงนะคะ
ส่วนเรื่องของอัตราการตายบ้านเรายังถือว่าน้อยนะ
ถ้าเทียบกับทั่วโลกของทั่วโลกเนี่ยคือเป็นแล้วตายเนี่ย
สักประมาณร้อยละสองจุดสองบ้านเราเนี่ยประมาณร้อยละหนึ่ง
ถือว่าน้อยมากครึ่งเดียวของบ้านเขานะคะ
ชาวบ้านพอรู้ว่าโอ้โรงแรมใกล้กับชุมชน
กำลังจะถูกให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
เขาก็กลัวไหมกลัวสิเขาต้องลงพื้นที่มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ

เป็นชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกว่าร้อยคนค่ะคุณผู้ชม
รวมตัวกันที่ศาลาประชาคมนะคะไปฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานรัฐ
หลังจากที่มีการประกาศว่าจะใช้โรงแรมภูอินเป็นสถานที่กักตัวผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ชาวบ้านเขาเกรงยังไงอย่างนี้ค่ะเขากลัวว่าจะมีการแพร่กระจายของโรคไปยังชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงรับเชื้อไปด้วย
ชาวบ้านบางรายคุณผู้ชมอันนี้ก็ดีนะข้อเสนอนี้นะ
ชาวบ้านบางรายเสนอให้ฉีดวัคซีนกับชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในหมู่บ้านก่อนดีไหม
เมื่อวานนี้ค่ะคุณหมอทวีสินแล้วก็นายแพทย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ครับ
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาพูดชัดเจนเลยนะคะว่าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะได้ฉีดก่อน
กลุ่มเสี่ยงก็คือพวกที่เป็นโรคเบาหวานโรคปอดโรคอ้วนกลุ่มนี้แล้วก็ผู้สูงอายุก็จะได้ฉีดก่อน
เห็นบอกว่าประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะลงทะเบียนให้สำหรับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะให้ขึ้นทะเบียนเนี่ยคือวันแห่งความรัก
สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ สองล้านโดสซิโนแวคที่จะมาจากจีน
จะขึ้นทะเบียน สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะคะ อันนี้ข้อเสนอชาวบ้าน
บอกว่าเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากตั้งโรงพยาบาลสนามให้ผมฉีดวัคซีนก่อนได้ไหม
นายอำเภอแม่สอดก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะหาวัคซีนมาให้นะคะ
คราวนี้หลังจากที่ฟังตัวแทนจากหน่วยงานชี้แจงถึงมาตรการความปลอดภัยแล้วนะคะ
ชาวบ้านก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงไปดูพื้นที่ด้านหลังของโรงแรมที่มักจะมีผู้ป่วยติดเชื้อออกมาสูบบุหรี่
ระเบียงเอ้าคุณไม่ดูแลตัวเองเหรอ
คือชาวบ้านบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีมาตรการป้องกันอย่างชัดเจนรวมทั้งการระบายน้ำการจัดการขยะ
ซึ่งทางโรงแรมได้รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้ทั้งหมด
ชาวบ้านก็พอใจแล้วก็แยกย้ายนะคะอันนี้ถือว่าคุยง่ายหน่อยนะชาวบ้านกลุ่มนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีผลตรวจจากชาวไทยที่กลับมาจากบ่อนคาซิโน
ชุดที่สองจำนวนสิบสี่รายพบว่าคุณมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าอีกแล้วนะ
ติดเชื้อติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งหมดเลยนะสิบสี่ราย
ขณะนี้ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วนะคะทำให้ยอดรวมจากชุดแรกที่เข้ามา สี่สิบ รายติดเชื้อโควิด
ขณะที่ชาวบ้านได้แจ้งว่าตลอดทั้งคืนวานนี้มีรถส่วนบุคคลสามคันเข้าไปรับตัวชาวไทยข้ามแม่น้ำเมยกลับมาจากบอน อืม
แล้วส่งไปยังสถานกักตัวที่โรงแรมภูอินก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อคัดกรองโควิด สิบเก้า
ทำไมไม่เข้ามาให้ถูกอะ ใช่ไหมคะ นั่นน่ะสิ ครับ
เรื่องของโรงพยาบาลสนามเมื่อวานนี้หมอทวีสินท่านพูดเอาไว้นะครับบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขสั่งให้ผู้ตรวจราชการไปหาสถานที่ในการทำโรงพยาบาลสนาม
เอาฟังนะครับกลัวได้แล้วมีสติด้วยฟังเหตุผลเขาบ้าง
ดังนั้นอย่าตั้งข้อรังเกียจกันเลยกับผู้มีอาการน้อย
อีกทั้งโรงพยาบาลสนามยังใช้บุคลากรน้อยลง
เพราะเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
การที่เราต้องหาสถานที่ทำโรงพยาบาลสนาม
เพื่อไว้ดูแลคนในจังหวัดนั้น
เราต้องมองแนวโน้มในอนาคตที่ไม่ดีไว้ก่อน
เพื่อหาหนทางจัดการล่วงหน้านะครับ
ไว้ก่อนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น
แต่เราจะไม่ข้ามจังหวัดและขอให้มั่นใจเรื่องของสุขาพิบาล

คุณหมอทวีสินเนี่ยท่านเป็นคุณหมอจิตเวทนะฮะ
อาจจะต้องมีคำแนะนำว่า
การสร้างความให้มั่นใจสบายใจกับคนในพื้นที่ที่จะมีโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ควรจะสร้างยังไงให้มั่นใจ
แล้วก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะไม่มีการไปสร้างข้ามเขตใช่ไหมคะ
อย่างผู้ป่วยที่สมุทรสาครจะไม่สร้างโรงพยาบาลที่เพชรบุรี
เหมือนที่กังวลก่อนหน้านี้นะคะ
ยังอยู่ที่เรื่องของการข้ามแดนข้ามพรมแดน
ระหว่างไทยกับเมียนมาร์อยู่นะฮะอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลอาชีพที่ต้องมีการข้ามแดนไปมา
คือคนขับรถบรรทุกในการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศตามชายแดนที่เชียงราย
เขามีการออกกฎเลยว่าถ้าคนขับรถขนส่งสินค้าคนไหนไม่มีใบตรวจโควิดสิบเก้า
ห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดเพราะหวั่นว่าเดี๋ยวจะเอาเชื้อมาแพร่อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
กองกำลังผาเมืองครับนำทีมหน่วยงานราชการเอกชนคนขับรถบรรทุกสินค้าในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ร่วมกันฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดยานพานะต่าง
ไม่ว่าเป็นรถตู้รถขนส่งต่างที่ขนส่งสินค้า
ข้ามแดนทางช่องทางชายแดนไทยเมียนมาร์
บริเวณคลังสินค้าสะพานข้ามแม่น้ำแห่งที่สอง
ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ท่านพันเอกสำริทบอกว่านอกจากการฉีดยาฆ่าเชื้อต่าง

โรงพยาบาลแม่สายร่วมกันกับสาธารณสุข
ทำการตรวจหาเชื้อให้กับบรรดาคนขับ
ทั้งคนขับทั้งพนักงานประจำรถขนส่งสินค้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่
ส่วนรถขนส่งสินค้าทั้งรถตู้รถบรรทุกต่างที่มาจากต่างถิ่นเนี่ย
โดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงภาคตะวันออกเนี่ย
จะทำการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าทุกเจ็ดวัน
คนขับไม่มีใบตรวจแสดงไม่ให้เข้าเดี๋ยวติด
ส่วนเรื่องของโควิดสิบเก้าที่เชียงบรายพบว่าตอนนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่
คือปลอดเชื้อมาแล้วประมาณสักเดือนกว่าคือสามสิบห้าวัน
นับตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนมีผู้ป่วยรวมอยู่ที่ หกสิบสี่ ราย
ตอนนี้หายหมดแล้วด้วยนะมาตรการก็ยังคงต้องเข้มข้นแบบนี้นะฮะ
โดยพื้นที่ที่ติดกับชายแดนอันนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเข้มข้นมากขึ้นนะครับ